ก็ความรุนแรงเหมือนกันคุณผู้ชมพี่ตูนบอดี้แลม

เสยยอดหน้าดูเองกับตาเลยค่ะ
ไม่เอาไว้ในใจเลยขออนุญาตเรียกนะไอ้ปุ้ย

ขอทานโทษทานโทษเอสซีพี่ตูน
นี่กำหมัดแล้วนะใครทำร้ายพี่ตูนเนี่ยผมเอาด้วยนะ

เข้าใจพี่แล้วล่ะ ผมไม่โกรธพี่แล้ว โอ้โห

ปุ้ยก็เคยเป็นนะการแบบนี้ standee ใช่แล้วคือถ้าพี่จูน จริงเหรอ
เท่าพี่ตูนตัวจริงยืนอยู่ในห้องเก็บของหลังร้านสะดวกซื้อ
นี่คือร้านสะดวกซื้อนะคะเขาจะไปเอาของที่ข้างหลังอะ
แล้วเนี่ยเข้าไปอ่าเดินอ่าตั้งใจโอ้โห
ตกใจเท้าไวมากนะคะนี่สุดท้ายแล้ว
เป็นอะไรบ้างไหมน่ะ พี่ตูน น่าจะขาดสองอะ น่าจะหักอะ
เงิบเลยค่ะแล้วคนที่เข้าไปดูเนี่ยคือเข้าใจนะเข้าใจพ่อหนุ่มคนนี้นะคะ
เพราะหนุ่มเซเว่นเนี่ยเข้าใจเขาว่าเขาตกใจ
แล้วรู้ไหมคะว่ากลายเป็นเรื่องขำขันในโลกออนไลน์แล้วคนเข้าไปดูหลักหมื่นหลักแสนแล้วอะ
นี่นี่นี่อะไรอะ กูตกใจเอ้ยไอ้ตุ้นกูตกใจ ใครไปวาง
คือเห็นจังหวะพังงะไหมเออแบบโอ้โหจังหวะซิตคอมมากเลยเขาเรียก
คือสะดุ้งตัวแรงมากแต่เท้าไวกว่า
ใช่ปุ้ยเดี๋ยวปุ้ยเตรียมกล้องนะตอนพี่ต้นไปล้างหน้าหลังเลิกอ่านข่าว
เดี๋ยวเราปฏิบัติการนี้กันแล้วเอาคลิปมาออก
ผมช็อกตายแล้วผมไม่เตะใครแล้วผมช็อกตายนั้นคุณติดคุกอะนะ